ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองนะคะ
มีคนร้ายทำทีเป็นมาซื้อทองจากนั้นฉวยโอกาสค่ะ
วิ่งราวทองคำห้าบาทแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะคะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอขณะที่พนักงานห้างเทสโกโลตัสและพลเมืองดีค่ะ
ช่วยกันจับตัวนายวัญชัยที่มินกุลอายุยี่สิบห้าปี
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสาม ตำบลเคียนซา อำเภอเคียนซาที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยเขาจับถูกจับได้บริเวณชั้นสองของห้างเทสโกโลตัสอำเภอเมืองสุราธานี
ช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาหลังจากที่ไปก่อเหตุ
วิ่งราวทองคำหนักห้าบาทจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ใกล้จุดที่ถูกควบคุมตัวได้นั่นแหละนะคะหลังเกิดเหตุค่ะ
พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์ทางด้านของผู้บังคับการ
ภูทรจังหวัดสุราธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งจากการสอบถามพนักงานร้าน
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวัญชัยเนี่ยทำทีไปขอดูทองในร้านก่อนค่ะ
ใช้เวลาเลือกเนี่ยนานถึงสองชั่วโมงพนักงานก็บอกว่าเริ่มจะ
ไม่น่าไว้วางใจแล้วก็เลยกระซิบให้น้องพนักงานอีกคน
บอกรอปภให้เฝ้าระวังไว้ที่หน้าประตูทางออกด้วย
พอถึงเวลาใกล้ใกล้ปิดร้านค่ะจึงขอสร้อยข้อมือที่คนร้ายถืออยู่
จะเก็บ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับคนร้ายเนี่ย
สร้อยวิ่งหนีลงบันไดทีนี้ก็มีพลเมืองดีมาช่วยกันติดตาม
จับตัวเอาไว้ได้ก่อนจะแจ้งตำรวจนะคะ
ฟังเสียงของพนักงานขายค่ะ ถือแบบนี้ตลอดพี่
แล้วก็คุยแล้วก็ขอทองขอทองแล้วพอนี้ได้กลับมาคืนนะเส้น
แล้วเขาเดินไปเฉยหรือว่าไง

ด้านนายพงทองศรีศูนย์จีนพลเมืองดีที่จับคนร้ายได้
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ทำธุรกรรมที่ร้านทองแห่งนี้พอดี
สังเกตเห็นคนร้ายมีพิรุษมือสั่น
แล้วก็หันมามองหน้าตัวเองหลายครั้ง
ก็เลยเดินออกมาจากร้านยืนดูห่าง
พอเห็นว่าคนร้ายชิงทองวิ่งลงบันไดก็วิ่งตามไปกระโดดถีบจนคนร้ายล้ม
แล้วก็ช่วยกับรปภห้างที่รออยู่เนี่ยจับตัวเอาไว้ได้ค่ะ สังเกตมันว่ามือมันสั่นผิดปกติ คือคนถ้าไม่ทำผิดอะมันจะไม่เป็นอะไรไง เพราะผมเข้าใจว่าเวลาคนทำผิดมือจะสั่น ผมก็เลยยืนค่าเวลา
กับมันนี่แหละแล้วน้องเขาก็ขอพี่คะเอาทองคืนแล้วค่ะร้านจะปิดถ้าพี่ไม่ซื้อหนูขอปิดร้านนะมันก็คึกคักกำแล้วก็มองซ้ายมองขวาผมก็เลยตีลูกมึนเดินออกมาตรงเนี้ย
เพื่อจะดูสังเกตมัน พอไม่เห็นผมหันหลัง
นั่นแหละมันวิ่งเลยผมก็เลยวิ่งตามไปเลย
วิ่งตามมันวิ่งไปถึงประตูนั้นมันคิดว่าประตูนั้นออกได้
มันถีบประตูผมก็เลยโดดถีบมันแล้วมันก็คว่ำ
แล้วก็มาช่วยกันจับน้องพวกรอพอก็ไปดักอยู่ข้างหน้าพอดี
ทางตำรวจนะคะนำตัวนายวัญชัยส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองสุราธานีค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ